คุณผู้ชมครับมาเริ่มติดตามข่าวแรกวันนี้นะครับต้อง

คนที่ไปชมนิทัศกาลพระเมรุมาตรที่ท้องสนามหลวงคุณผู้ชมครับ
หยุดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
อย่าไปเอาสิ่งของที่เป็นเครื่องประกอบต่างกลับมา
รวมทั้งก้อนหินอย่าไปเอากลับมา
คือนอกจากอย่าไปเอากลับมาแล้วเนี่ย
การแตะการจับการต้องจะทำให้เขาเสียหายได้

ดูเฉยถ่ายรูปก็ถ่ายรูปได้นะครับ
บางคนเข้าเอายัดตัวเข้าไปพยายามที่จะถ่ายรูปกับจุดที่อยากถ่าย

ทำให้สิ่งของบางอย่างเสียหาย

ล่าสุดมีภาพแชร์ออกมาคือ
รูปปั้นประติมากรรมนะฮะถูกเอาส่วนหนึ่งไป ต้องการจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกซึ่งซึ่งไม่ควรอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันรักษาถูกไหมฮะ และให้คนที่ยังไม่ได้ไปชมเนี่ยมีโอกาสได้ไปชมความสวยงามสมพระเกียรติของพระเมรุมา ค่ะ ใช่

เมื่อวานนี้เปิดให้ชมวันแรกเท่านั้นเอง

ล่าสุดเลยปิดขึ้นชมชั้นที่๑และชั้นที่๒

ถูกต้องนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องออกมาเพราะว่า
ที่สำคัญมีคนไปถ่ายรูปแบบไม่เหมาะสมด้วย

ทั้งเรื่องของการแต่งกายทั้งเรื่องของที่เราจะไปถ่ายภาพ

ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
บอกว่าจากการทดลองให้ประชาชนเข้าไปชมพระเมรุมาตร
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งพบว่าแม้จะไม่มีการกำหนดกฎเกณฑ์

แต่ว่าคุณผู้ชมครับมีบางส่วนครับปฏิบัตินอกกติกา
เช่นไปถ่ายภาพในที่ที่เขาห้ามเข้า
เอามือไปสัมผัสในจุดที่ห้ามสัมผัส

เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยเพราะว่ากฎทุกอย่างนั้น
ผู้เข้าชมจะต้องเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง
กติกามาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
หากสิ่งที่มีสิ่งใดจะต้องปรับปรุง
ก็ดูกันเป็นระยะต่อไปเพื่อให้เกิดความสะดวก
ทางด้านของนายอนันต์ชูโชธ
อธิบดีกรมศิลปากรนะครับกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่า
คณะกรรมการฝ่ายจัดการนิทัศกาลงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ

เพื่อพิจารณาผลการทดลองการให้ประชาชน
ทุกกลุ่มเข้าไปชมนิทัศกาลจำนวนสามรอบ
เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็มีการประเมินผลการทดลองในครั้งนั้นไปเลย

ไม่อนุญาตให้ประชาชนขึ้นชมพระเมรุมาตร
บริเวณชั้นหนึ่งและชั้นสองครับ
โดยให้ประชาชนเดินชมความสวยงาม

และทุกคนสามารถถ่ายภาพได้ตามความเหมาะสม

เช่นไปชูสองนิ้วไปถ่ายเซลฟี่กับพระเมรุมาตรนะครับ
แล้วก็ไปหยิบก้อนหินก้อนดินดอกไม้กลับไป

คิดว่าเอาไปของที่ระลึกได้

นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชเรียกร้องเหมือนกัน
อยากจะเรียกร้องให้ประชาชนเลิกพฤติกรรม
เก็บหินบริเวณพื้นที่จัดสร้างพระเมรุมาตร
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ไปเป็นที่ระลึก
เพราะไม่ใช่เรื่องที่ดีค่ะและที่สำคัญคนรุ่นหลังจะไม่มีโอกาสได้ชม
ค่ะ คนไทยวันนี้เป็นคนไทยที่แบบไหน เราต้องมีคนไทยที่มีวัฒนธรรม ความเป็นไทยมีความเป็นเอกลักษณ์ เอาง่ายๆไปไหนต้องไม่ทิ้งขยะ นี่แหละคนไทยไม่ทิ้งไปเรื่อย บ้านไม่มีนอกบ้านหน้าบ้านกวาดออกไปนอกบ้าน ในรถไม่มีสะอาดหอมฟุ้งทิ้งไปนอกรถ นี่แหละครับนี่คือวัฒนธรรมที่มันเสียหายไป ไปดูอะไรก็แล้วแต่ไปดูชื่นชม ไปดูโบราณสถานเก่าๆอะไรต่างๆไปถึงก็หยิบนี่สักหน่อยแต่กระเป๋า

แต่ทั้งหมดมันเสียหายหมดแล้วคนหลังก็ไม่ได้ดู

นี่แหละค่ะขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยนะคะ
สำหรับโดยเฉพาะใครที่จะไปชมหลังจากนี้
พื้นที่ด้านล่างพื้นที่จัดสร้างพระเมรุมาตร
ก็จะมีสิ่งที่เราไม่ควรไปสัมผัส
แม้ว่าเขาจะห้ามขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ตาม
อันนี้พื้นที่ชั้นล่างยังมีอีกเยอะนะคะ
ส่วนเรื่องของการสั่งจองเข็มที่ระลึก

สมภาษณิรพันธ์รองประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ที่ที่ทำการปรายศนีย์ทั่วประเทศ สี่ร้อย สาขา
พบว่ามีการสั่งจองเข็มที่ระลึกกว่า สามแสนสองหมื่น เข็ม
ดังนั้นเมื่อคิดรวมกับจำนวนที่มีการสั่งจองเมื่อวันที่
หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาวันแรกเนี่ย
มียอดสั่งจองสองวัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดพัน เข็ม
แต่ยังย้ำว่าจองได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า
แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนด้วยทยอยไปจองนะคะ
ชนให้ความสนใจสั่งจองเยอะมากทีเดียว